เห็นฉันแล้วต้องตามกัดฟัดกัน ดูนะไม่เคยยอมปล่อย จะโดนไม่ใช่น้อย จะโดนไม่ใช่น้อย คอยให้
วุ่นวายวนเวียนทุกวัน ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรม เฮ้ย ไม่ใช่
เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวรที่ว่าไม่ชอบมอง ที่ว่าไม่ชอบเห็นมันไม่
จริงใช่ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบอะไร

อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉันจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นดูแล้วคงไม่รอดคู่ฟัดคู่กันไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉันจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นดูแล้วคงไม่รอดเพราะเราคู่กัน สนับสนุนโดยน้ำ
ปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง ทริลาจีน่าอัลติเมทคอลลาเจนเซรั่มเรื่องผิวต้องทริลาจีน่าใหม่ ไฮลักซ์รีโวดีให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
จะทำอะไรไม่ถึงเลยจ๊ะ เป็นของฝนนะจ๊ะพี่ หนูปอยอะเคยช่วยแม่เข้าครัวที่ไหน
ฝีมือคงจะสู้แม่ไม่ได้อะเนาะ

ตัดคู่แข่งไปแล้วหนึ่งคนสินะ

คัดสรรราชาปลากระดีที่ตัวใหญ่

ว่ายทวนน้ำมาจากลุ่มน้ำโขง

ที่ไอ้ต้อมคนนี้คัดเองเม็ดต่อเม็ด

สำหรับปลาร้าจากใจต้อม

เนื้อด้านไหนจะเป็นสีชมพู

จะติดใจไม่มีวันลืม
โอ้โหสุดยอดเลยลูกพี่

กูนี่แหละ จะเอาชัยชนะ

หยุดเว้ย เอาด้วย
ด้วย รอกูด้วย หยุดนะมึง

Oh, palaku.

ฉันอุตส่าห์หมักปลาร้าให้น้องปอยมาตั้งนาน

มึง อย่าอยู่เลย
จะหนีไปไหน

นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
สนุกมากใช่ไหมที่ทำฉันเสียเวลาเตรียมตัวแข่ง

ชัยชนะที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีและเงินทองอะอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ

แฉตั้งแต่ยังไม่เร
เอก

ไม่งั้นนะสุรีไปหยามหน้าแม่ฉันถึงบ้านแน่

มื้อนี้มีการแข่งขันส้มตำสายแซ่บ

เชิญ
มา
ไป
อะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉัน
นั้นดูแล้วคงไม่รอดคู่ฟัดคู่กัน สนับสนุนโดยน้ำปลา

ล้ำ อร่อยล้ำ ต้องลอง ทรอย
จิน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิว
ต้องไทรลาจีน่า ใหม่ ไฮลักซ์รีโวดี
ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า

สงสัยน้องปอยจะชอบหัวหน้าดอนละมั้ง

พวกเจ้าหนี้มันบุกไปบ้านยาย

มี ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อย คุ้มค่า
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบ

แต่ต่อให้สวยแล้วไม่อร่อย

ส้มตำปลาอิ่ม อิ่มอกอิ่มใจจ้ะ
ส้มตำปอยกินดี การันตีที่หนึ่งทุกเวทีค่ะ

ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา

ขนาดถั่วฝักยาวคือสัดส่วนที่ถูกต้อง
พอกินพร้อมกับเส้นแล้วรสชาติดี

มะละกอเส้นกำลังพอดี
สับไม่หนาไม่บางไป

ส้มตำจั่งซี้น่ะ เราโหยหามาตลอดชีวิต
แซ่บคักแซ่บกะด้อกะเดี้ยแหม

อ่ามาแล้วเอาสวดๆก่อนสวด
น

การตำส้มตำสายแซ่บในเทียนี้

ผู้ชนะเลิศได้รับเงินสามหมื่นบาท

การันตีที่หนึ่งทุกเวที
เออสุดยอดสุดยอด

ลูกพี่ลูกพี่

โอ้
สามหมื่น ฉันจะไม่ใช่นี่ เออ

ผมล้อเล่นไม่อยากให้เครียดอะ
กูนะอุตส่าห์ตั้ง

สงสัยน้องปอยจะชอบหัวหน้าดอนละมั้ง

ว่าเข้าใจผิดไปเองว่าคิดไปเองแง่เลย

ขอบคุณนะ

ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมว่างอยู่พอดีเลย
พี่อิ่ม
ยายอิ่ม เป็นไรหรือเปล่าจ๊ะ?

มันบุกไปบ้านยาย แล้วมันก็ทำร้ายยาย
โหยายอิม ยายกู้เงินนอกระบบเหรอจ๊ะ
บ่แม่นจ้ะ หลานยายมันเป็นคนไปกู้
แล้วมันก็เอาบ้านยายไปขายฝาก
คันมื้ออื่นนี่บ่มีเงินให้เขา
บ้านยายถูกยึดแน่จ้ะ

ไปนั่งเลยจ้ะ

ตอนนี้ ยายอิ่มอยู่บ้านคนเดียวเหรอจ๊ะ

แล้วลูกหลานยายหายไปไหนกันหมดนะคะ
มันหนีหนีไปอยู่หม่องอื่นแล้ว

ถึงได้สร้างหนี้แล้วทิ้งให้ยายอยู่ลำบากแบบเนี้ย

ถ้ายายไม่มีเงินไปจ่ายหนี้เขา

ยายก็ยังบ่รู้ว่ายายสิไปอยู่ไส
แล้ว ที่ยายมาแข่งตำส้มตำ เพราะว่าจะเอาเงินรางวัลไปใช้หนี้เหรอจ๊ะ?

ยายจ๊ะ ถ้าอย่างนั้น ยายเอาเงินรางวัลฉันไปก่อนนะจ๊ะ

ยายคงเหลือหนี้ที่ต้องใช้คืนอีกเยอะ
เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีทำกล้วยฉาบนะจ๊ะ
แล้วยายเอาเงินที่ทำกล้วยฉาบได้เนี่ยไปใช้หนี้คืน
แล้วก็จะสอนทำการตลาดให้ยายด้วยจ้ะ

ยายขอบคุณหนูปอยเด้อที่ซอยยาย

เดี๋ยวมีแล้วค่อยมาคืนเนาะ

ก็ได้ช่วยคนหัวหน้าไม่ดีใจเหรอ?
ถึงท้องจะหิวแต่อิ่มที่ใจนะ
อิ่มที่ใจแต่ก็เป็นหนี้หัวฟู
เงียบไปเลยเอก
แล้ว คุณปอจะทำไงต่อไปอะครับ
ยกธุรกิจกล้วยฉาบให้ยายอิ่มไปแล้วด้วย

เงินก็ยกให้เขาหมด
หยุดพูดไปเลย หยุด

ผมว่าเดี๋ยวคุณบอสก็ต้องเจอทางออกครับ สนับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้หัวหน้าดอน มึง

ไอ้หัวหน้าดอนมันจะแย่งฟอยไปจากต้อมอะ
ที่ฉันไม่ชอบแกอะเพราะแกไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง
งานการก็ไม่มีทำผู้หญิงที่ไหนเขาจะเอา
ยังแบมือขอเงินพ่ออยู่เลย ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้น
สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน

พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย
ฉันจะลองเพาะเห็ดอย่างที่หัวหน้าเคยแนะนำ

พ่อก็นึกได้ว่าหลังครัวเรามันมีโรงเพาะเห็ดเก่าของไอ้ถังมัน อ๋อ
แล้วทำไมลูกปอยไม่เพาะเห็ดขายล่ะลูก
โอ้โหแบบนี้ดีมากเลยครับ
เพาะเห็ดขายกำไรก็ดีลงทุนไม่เยอะด้วย
ถ้าคุณปอยสนใจผมเป็นที่ปรึกษาให้ได้นะครับ
ดีเลยครับ ถ้าคุณปอยขยันขยันเนี่ยได้ถึงเดือนละสามหมื่นเลยนะครับ
จริง จัดไปเลยค่ะท่านผู้ชม นี่พี่ปอย

ทำความสะอาดก่อนไหมจ๊ะ ฝุ่นเคลอะมากเลยเนี่ย

ไอ้ต้อม ไอ้ต้อม
จ๋าปอย ว่าไงจ๊ะที่สุดหัวใจของต้อม

พี่ปอย มาหาพี่ต้อมถึงบ้านมีเรื่องอะไรเหรอ
จะมาขอเศษไม้ที่ไม่ได้ใช้อะ อ๋อได้
ได้ ปอยอยากได้อะไรอะ ต้อมเอาให้ได้หมด
ขอบใจมากนะต้อม ขอบใจมากนะต้อม ขอบใจมากนะต้อม

ขอบใจมากนะต้อม ได้ยินกี่ทีกี่ทีก็ชื่นใจว่ะ
ไอ้เบิ้ม ไปเราไปเอาไม้หลังบ้านกันไปเร็ว

อุ้ย คุณปอยผมขอโทษนะครับ ขอดูหน่อย
สงสัยฝุ่นที่ผมปัดเมื่อกี้มันเข้าตา

เขาต้องรักกูเพิ่มขึ้นสิบเท่าแน่เลยว่า
แน่นอนลูกพี่ พี่ทำเพื่อพี่ปอยขนาดเนี้ย
วันนี้แหละพี่ฝอยต้องใจอ่อนแน่เลย

ไอหัวหน้าดอนมันจะแย่งฟอยไปจากต้อมอะ
ไปกับฉันเดี๋ยวนี้

บักหัวหน้าดอน อยู่เฉยๆ
ไอ้ต้อม แกหยุดพูดเหมือนแกเป็นอะไรกับฉันได้แล้วนะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็ต้อมชอบปอยนะ
โอ้ยไอ้ต้อมสติหน่อยสติ
ที่ปอยเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าปอยชอบมันใช่ไหม

ถ้าไม่ใช่แล้วทำไมปอยถึงยอมให้มันทำแบบนั้นกับปอยเล่า
ทำอะไร ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย

แค่นี้ทำไมต้อมจะดูไม่ออกว่าปอยอะชอบไอ้หัวหน้ามัน
ตลกแล้ว ฉันไม่ได้ชอบหัวหน้าดอน
อย่าโกหกเลยปอย ถ้าปอยไม่ได้ชอบไอ้หัวหน้า

กันแล้วกัน

โอ๊ย ยุงกัดอีก

คุณปอยครับ ยุงไม่กัดแล้วใช่ไหมครับ

อะไรเนี่ยหัวหน้า ไอจนแสบคอไปหมดแล้ว
เอ้า นี่คือกระป๋องจุดควันไล่ยุงไงครับ
ผมทำเอง เลือกเชื้อไฟเองกับมือเลยด้วย
นี่เอามาไล่ยุงหรือเอามาไล่ฉันเนี่ย

โอ้โหคุณปอยนี่คุณปอย ซึ้งใจที่ผมทำให้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ซึ้งอะไรล่ะหัวหน้าแสบตาจนน้ำตาไหลหมดแล้วเนี่ย โอ้

ผมรู้อยู่แล้วว่าคุณปอยซึ้งใจ

ไง ซึ้งใจหรือว่าควันตอบอะ

คุณปอครับผมว่า เรื่องของคุณต้อมเนี่ยเดี๋ยวเรา
ช่างเถอะหัวหน้า พรุ่งนี้อย่าลืมมาสอนฉันเพาะเห็ดนะ
แต่ตอนนี้ผมว่ารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าครับไป

ไม่ต้อง กูเหมาหมดนี่เนี่ยจะไปไหนก็ไป
ทำไม ทำไมคนอย่างไอ้ต้อมมันไม่ดีตรงไหน
แค่ไม่มีงานก็ไม่รักแล้วเหรอ
จะชนะใจหญิง ดีอย่างเดียวมันไม่พอหรอกเว้ย
อัวเข้าใจลื้อนะ ลูกผู้ชายเนี่ยนะมันฆ่าได้มันหยามไม่ได้เว้ย

ต้องถูกใจสิ่งนี้ งั้นลือจะยิ่งต้องถูกใจมากๆกับสิ่งที่อั๊วจะเสนอให้ลือแน่ๆเลย
จีบผู้หญิงเนี่ยมันต้องใช้เงินใช่ไหม
อัวมีเงินให้ลือ แต่แต่แต่แต่แต่ลือต้องทำงานให้อัวเป็นไง สนใจไหม
เริ่มจากการที่เรานะครับปริหัวเชื้อของเห็ดอย่างนี้ อะ ลองทำดูนะ นี่ ทำให้มันละเอียดอย่างนี้ ปริออกมาให้มันเป็นละเอียดเลยนะ ค่ะ
นี่ หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาหัวอาหารเสริมเห็ดเนี่ย มาคลุกใส่ด้วยกันอะเราต้องเททั่วๆอย่างนี้
มันจะทำให้เห็ดอะออกดอกใหญ่ขึ้นแล้วก็แข็งแรงด้วย มาแล้วก็คลุกกันอย่างนี้

ขั้นตอนต่อไปนะครับคุณปอยเอาฟางที่แช่น้ำเนี่ยมารองไว้ที่ก้นแล้วกดให้มันแน่นเลย
อะหลังจากนั้นเนี่ย เอาฝ้าย โรยไว้รอบๆอะอย่างนี้ แบบนี้ อะ โอเค

ขั้นตอนต่อไปคือเอาหัวเชื้อของเห็ดเนี่ยโรย ไว้ข้างบนป้ายแบบนี้
อันนี้ถือว่าเราเสร็จในชั้นแรก ส่วนชั้นต่อไปเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิม
ขั้นตอนสุดท้ายเราเอาฟ้ายแบบนี้โรยด้านบนให้ทั่วรอบ
ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรมเฮ้ย
เป็นเจ้ากรรมหรือ นายเวรที่ว่าไม่ อะ

ไม่ชอบอย่างฉัน จะได้อย่างฉัน อะ มีอากาศไหมอะโอเคมีอากาศ

เราจะรอดูผลสามวัน

มีสง่าราศี

ตัดสินใจเลือกลื้อมาช่วย

เท่าแก่ก็ว่าดี ต้อมชอบสิ่งนี้
หรือพร้อมที่จะทำยอดขายทะลุทะลวงให้อ้วนหรือยัง
พร้อม ถ้าพร้อม ลุย
ดูเนียนใส glow สวย อบฟ้าหรืออบอ้าววะกูว่าเป็น heat stroke ตายกลางทาง
ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ
สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี
ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมดเป๊ะทุกถุงแรงทุกเม็ด
เอาพี่น้องพี่น้อง ปุ๋ยดี ปุ๋ยพิเศษ ปุ๋ยสูตรดั้งเดิมครับ
รับรองเลยนะครับว่าใครที่มาซื้อปุ๋ยวันนี้เนี่ย
ปลูกเงินได้เงิน ปลูกทองได้ทอง ปลูกต้นอะไรก็ได้กำไร
สนใจเอาไปปลูกกันสักถุงสองถุงไหมล่ะจ๊ะ
มีแต่คำเชิญชวนซุ่มข่อยสิหูได้ยังไงว่ามันดีอีหลี

แมนแมนแมน ราคาคุยซะละมั้ง
ปุ๋ยอิหยังสิครอบจักรวาลได้แบบนี้นี่ฮะได้จังได ใจ
เย็นๆก่อนปะโถคุณพี่

นี่ตั้งใจจะลดแลกแจกแถมนะ

ฉันน่ะไม่กล้าเอามาขายให้มันเสียชื่อหรอกจ้
แล้วมันจริงๆหรือเปล่าล่ะเนี่ย ไม่ตกใจเลยอะ แกเนี่ยนะ ฉันยิ่ง

พ่อฮะ
มอ๋อใช่เลยพ่อฉันนี่แหละเป็นประกัน

นี่เห็นว่ากล้าเอาหัวพี่ตุ๊กไปตบกันได้นี่

เอาเลย เอาเลยหนึ่งกิโล เอา

ทุกคน เอามามามาเอาสองกระสอบ ได้ทุกคนเอาสองเอาสามเอาสาม แถมแถมแถม
เอา เอาเอาถุงใครถุงมันเอาออกมาเอา ถุงออกมาไปมาดิ
ถุงใครถุงมัน ถุงใคร ถุงมัน นี่ครับพี่มารีจัดไป เอา เอายัง
แบกเลย เอา แบกเลย เอายัง
เฮ้ย

มึงไม่สิงกูเลยละไอ้บ้อม
โทษทีครับลูกพี่ ผมอยากมีส่วนร่วม

ผมลองนับดูนี่เกือบครึ่งยอดขายแล้วนะครับ
ถ้าขายแพงกว่านี้แล้วชาวบ้านจะมีปัญญาซื้อเหรอ?

หืม

เฮ้ยคนเรานะ
ทำธุรกิจจะหวังกำไรอย่างเดียวไม่ได้นะ
ลือต้องมีคุณธรรมด้วยนะ
별나.

มีคุณธรรมด้วย
เป็นไงตะลึงในความหล่อคอดๆของลูกพี่มึงอยู่อะดิ
ไม่ต้องเขินเว้ย อยากชมชมมาเลย กูรอฟัง
พี่ไม่ร้อนเหรอ?

มึงนี่รสนิยมไม่ได้เรื่องเลยนะ

แล้วถ้าน้องปอยไม่ได้เห็นวันนี้นะเสียดายแย่เลย

กูจะต้องเอาคืนมันให้ได้สักครั้ง

ชมปากหวาน เขินนะเนี่ย

กูว่าเป็น heat stroke ตายกลางทางแท้ๆลูกพี่กู

ถ้าคุณปอยบริหารจัดการดีๆอย่างต่อเนื่องนะ
คุณปอยก็จะมีเห็ดฟางขายแบบนี้ทุกวันเลย
โห จริงดิ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าฉันจะมีรายได้ทุกวันเลยนะสิ

อึ้งจนพูดไม่ออกไปเลยเหรอเนี่ย
คุณต้อมครับ

มึงเป็นญาติกับไอ้เบิ้มหรือไงวันนี้

ต้องไม่ถูกใจสิ่งนี้
ตาถึงสมกับเป็นปอย

วันนี้ต้อมว่าจะชวนไปกินข้าวดูหนัง
ไปหาซื้อของแพงๆในเมืองกันดีกว่า

ดีเลยช่วงนี้หนังผีเข้าเยอะมาก

ไม่ได้ชอนมง สารแหน่
ถามจริงเถอะนะไอ้ต้อม ไปเอาเงินมาจากไหน

ต้อมก็ทำงานทำการมาสิปอย
เผื่อวันหนึ่งจะขอสาวแต่งงาน
จะได้มีเงินไปดูแลเขาได้

ฉันละดีใจกับลุงตุ๊กจริงๆเลย

นี่ พอเลยไอ้ต้อม

เมื่อกี้ยังชมอยู่เลยว่ารู้จักทำมาหากิน

ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องมาคุยกันอีก

ไม่เห็นแก่หยาดเหงื่อของต้อมเลยสักนิด

หัวใจก็หนาวสั่นระรัว
ขายเกลี้ยงขนาดนี้ ค่อยมีกำลังใจสู้ต่อหน่อย

มาไม่รู้จักเวลาเวลา คนเขาจะทำมาหากิน
แต่ก็ดูว่าคุณต้อมชอบคุณปอยมากเลยนะครับ

นะ แต่ชอบแบบเพื่อน

เสียเวลามาช่วยฉันเก็บเห็ดทั้งวันแล้ว
ยังมาช่วยขายอีก ไม่ชอ

ไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่าง ฉัน ผัด ไทยได้แล้วค่ะ

ไว้ได้เงินมากกว่านี้แล้วจะพาไปเลี้ยงในเมือง

ผมมาอยู่ง่ายกินง่ายอยู่แล้ว

มีอะไรเหรอหัวหน้า อ๋อ

ขอคำปรึกษาเรื่องผักที่สวนเขานะครับ
ผักขาดสารอาหารนะครับพี่มะลิ
สังเกตได้ว่าจากตัวใบข้างล่างเนี่ย

สิขาดสารอาหารได้จังไดล่ะจ้าหัวหน้า

เราจะมาทดสอบปุ๋ยกันง่ายๆนะครับ
พี่มะลิครับผมขอปุ๋ยที่พี่มะลิซื้อมาหน่อยครับ

เริ่มแรกนะครับ เราจะตักปุ๋ย

น้ำปูนใสทดสอบปุ๋ยได้เหรอหัวหน้า

เสร็จแล้วนะครับเราก็เทน้ำปูนใส

ไม่เห็นมีกลิ่นอะไรเลย ที่มัน

ก็แปลว่าปุ๋ยเนี้ย เป็นปุ๋ยปลอมนะครับ
เพราะถ้าเกิดว่าเราเทปุ๋ยจริงลงมาในถ้วย
จะทำให้ปุ๋ยเกิดปฏิกิริยาและกลิ่นแอมโมเนียตีขึ้นมาครับ
เวรกรรม บ่น่าหลงเชื่อคำโฆษณาเลย
บักตั้มนะบักตั้ม มาตัวว่าเป็นปุ๋ยสูตรพิเศษ
มันหนาต้องให้หัวทิ่มคัก เมื่อกี้พี่มะลิว่าไงนะจ๊ะ
ไอ้ต้อมเป็นคนเอาปุ๋ยมาขายเหรอ แม่นจ้า
สนับสนุนโดยใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse
ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ
สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี
ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด

คราวเนี้ยเถ้าแก่เฮงเสร็จเราแน่
วันนี้นะครับเราจะเชิญชวนพี่น้องมารวมกลุ่มเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช

เซอร์ไพรส์หัวหน้าดอนจะเต้นให้พวกเราดู

กระจก นี่ก็ไหลตาม

เอ๊ะ ไง เห็นฉันแล้วต้องตามกัดฟัดกัน
ดูนะไม่เคยยอมปล่อย จะโดนไม่ใช่น้อย จะโดนไม่ใช่น้อย
คอยให้ความวุ่นวายวนเวียนทุกวัน
ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรม
เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวร
ที่ว่าไม่ชอบมอง ที่ว่าไม่ชอบเห็นมันไม่จริงใช่ไหม
ม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้ว
เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบอะไ
จะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่กั
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด เพราะเราคู่กัน